ซึ่งเป็นว่าที่สามีของน้ำชาเนี่ยแหละค่ะ

เขาขอแต่งก็ไม่รู้เรื่องราวเลยนะคะแล้วบอกว่าปวดร้าวใจมาก
น้ำชาเคยให้สัมภาษณ์ก็ไม่ตรงความจริงเลย
คือน้ำชาเนี่ยเคยบอกเอาไว้ว่าไปเจอครอบครัวฝ่ายชายมาแล้วด้วย
แต่คุณแม่บอกว่าไม่เห็นเคยเจอไม่รู้จักด้วยว่าเป็นใคร
ซึ่งนี่แหละค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็โทรเช็คน้ำชากันวุ่นเลยค่ะ
แต่ว่าก็เข้าใจเจ้าตัวไม่รับโทรศัพท์ค่ะ

ก็คือน้ำชาเนี่ยเคยลงรูปภาพที่เห็นเนี่ยค่ะ

คือครอบครัวฝ่ายหญิงเจอแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมปีที่แล้วนะครับ
ภาพนี้เลยค่ะก่อนวันแม่นั่นเองค่ะ
ก่อนจะมีการคุกเข่าขอแต่งงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมาคลิปที่ฮือฮา
แล้วก็เราไปสัมภาษณ์น้ำชาวันที่แปดพฤษภาตามไทม์ไลน์เลยนะคะ
ซึ่งวันนั้นน้ำชาพูดถึงแหวนด้วย
ที่คุณแม่ของฝ่ายชายดรเบาให้มา

ค่ะเอาจริงจริงยังไม่ทราบแต่ว่ามาจากเอ่อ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

ความรักของเขาแต่ละครั้งไม่เคยประสบความสำเร็จเลย
พอมาครั้งนี้เนี่ยสองปีแล้วมันดูแบบว่าเออสวยงามดูแบบว่า
เป็นรักที่มีสติแล้วก็แบบ ใจเย็นนิ่งกันมาก ขึ้น เออ ค่ะ ค่ะอืม อยากให้ได้ แต่งจริงๆอะเนาะค่ะอะ ก็เมื่อวานเมื่อคืนก็รอดูว่าน้ำชาจะโพสต์ไลน์โพสต์แต่งหน้าสอนแต่งหน้าไลฟ์สดไป จัสมินแล้วร้องเพลงให้ฟังด้วยแบบไม่แคร์อะไรเลยนะคะอะรอดูกันอีกทีละกันพูดถึงเรื่องน้ำชา พูดถึงเรื่องเรื่องแฟนเก่า น้ำชาเคยเป็นแฟนเก่าก้องกรุณ อืม สอนแต่ง หน้า เป็นเจ้าหญิง แจสมินแบบ ไม่ได้แคร์ เวิลด์ ค่ะอ่า